เตชินครับก็เข้าโครงการบวชฤดูร้อนทีนี้เนี่ยอายุแค่สี่ขวบเองนะ
แต่อยากจะรู้เหลือเกินว่าท่องบทสวดอะไรต่างเนี่ย

อย่าไม้ใช้วิชาช่วยจนจนวันตายเจ้าสบายพ่อกับแม่ก็ชื่นใจขอบคุณพ่อแม่ที่ให้เราเกิดมาขอบคุณชาวนาที่ปลูกข้าวให้เรากิน โอ้โห
เตชินเน้นไม่กินข้าวเหรอ?

ข้างหลังข้างหลัง จ้วงใหญ่เลยฮะ
มาบวชสามเณรภาคฤดูร้อนแค่ไม่กี่วันนะ
แต่ท่องจำบทบูชาคุณพ่อแม่แล้วก็บทสวดมนต์
บทให้ศีลให้พรคล่องและแม่นเลยคุณผู้ชม
ญาติโยมที่เข้ามาทำบุญที่วัดเขาก็ประทับใจกัน
โค้งตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องนครราชสีมา มีสามเณรเนี่ยหกสิบรูปครับร่วมบรรพชาในช่วงสามสิบเอ็ด
มีนาคมถึงยี่สิบห้าเมษายนนี้ หลวงพ่ออุ่นใจหรือว่าพระครูมนัสสุพนิมิตรเนี่ย
เจ้าอาวาสวัดถนนโค้งก็บอกว่าโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนครั้งนี้
ก็จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
แล้วก็สอนให้เด็กและเยาวชนอายุตั้งแต่สี่ขวบถึงสิบห้าปี
รู้ถึงบุญคุณของแผ่นดินครับโอ้โครงการนี้ดีจังเลย
นอกจากนี้ครับเป็นการสอนให้รู้ถึงหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าด้วยครับ
ผลพลอยได้ก็คือโอ้นี่พี่เบิร์ตน่าจะชอบ
คือทำให้เด็กได้ห่างจากหน้าจอมือถือบ้าง
นี่ดีมากเลยอันนี้ดีที่สุดเลยนะเวลานี้
ครับแล้วสามเณรเตชินอายุสี่ขวบถือว่า
มีอายุน้อยที่สุดในรุ่นนะโอ้โหน้อยที่สุดแต่ก็สุดในรุ่นเหมือนกัน
มีความตั้งใจบวชเป็นอย่างมากครับท่องจำบทสวดต่างได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แม่นเลยครับ
นี่น่าชื่นชมฮะ เออก็เป็นอีกหนทางหนึ่งนะ
ตอนนี้พ่อแม่ก็หาวิธีแล้วทำยังไงให้ลูกจะละจากจอมือถือแท็บเล็ตได้
นะครับติดยังเรมี่เริ่มดูยัง ก็มีขอดูบ้าง
แต่ว่าสิ่งที่ช่วยทำได้ก็คือพาไปทำกิจกรรมข้างนอกให้ไปเล่นปีนป่ายอะไรจะได้ไม่
ให้ดูข่าวเช้าหัวเขียวห้องข่าวหัวเขียวสิครับ
เดี๋ยวเห็นพี่ดอมเห็นนะฮะ